คุณผู้ชมข่าวนี้พาไปม่วนกันต่อที่กองภาพยนตร์นะคะฮีโร่ต้มแซ่บค่ะ
นี้นะคะเราเคยเล่ามาแล้วเรื่องเคมีของพระเอกเบิ้ลปฐุมราชเขาแล้วก็น้องพิ้งพลอยนั่นเองนะ

แต่นอกจากพิ้งพลอยคุณผู้ชมนอกจากเฮียเบิ้ลแล้วกองนี้แหมอย่างกับศูนย์รวมความตลกคุณผู้ชม
เปิดประเดิมคนแรกเลยแจ๊ดชวนชื่นแม่นี่นะคะ

เขาบอกยังไม่บอกว่าเขาเล่นเป็นอะไร
แต่ดูจากลักษณะทางกายภาพแล้ว

ขมังเวทนะหนวดเฟ้ยมาเลยนะส่วนพระ
ของเรานะคะก็ดูจะอ้อนนักแสดงคนนี้เป็นพิเศษเลย
เอกก็เฮียเบิ้ลนี่แหละนะฮะไม่ว่าจะเป็นการหนุนตักพี่แจ๊ด

คุณคุณจะมารวมกันไม่ได้

เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูดีกว่าว่าตลกมากฝีมืออย่างพี่แจ๊ดเนี่ย
จะเรียกเสียงฮาได้ยังไง ทำยังไงก็ได้ให้คนรู้จัก
ปทุมราชแบบไม่ต้องเอ่ยชื่อ โอ้ถ้ามึงตกขนาดนี้กูต้องขี้แล้ว
ฟังพี่แจ๊ดพูดเอาเองแล้วกันดิฉันไม่ทวนนะฮะ
ไปต่อค่ะวัดภูมิกันขนาดนี้ไปต่อยากจริงนะคะ

ต่ออีกหนึ่งนักแสดงแล้วกันพี่อีทโปรงลางสะออนค่ะ
คนนี้ดูจากศีรษะแล้วนั้นน่าจะเดาไม่ยากว่าเล่นเป็นอะไรนะฮะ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

เขาแต่งเพลงกันสดกับพระเอกของเราซะเลย
แต่พออยู่รวมกันเป็นชาวคณะแล้วก็มีพี่แจ๊ดร่วมด้วย
อีทของเรานะจากที่ชอบแกล้งคนอื่น
ด้านกลายเป็นเหยื่อซะอย่างนั้นจะน่าสงสารขนาดไหนไปดูค่ะ

ทำยากมันทำยากหัวโล้นอะ
กูเคยถ่ายของพี่แจ๊ดมาหัวโล้นเนี่ยอันนี้มันเป็นยางข้างนอกใช่ป่ะ
ก็ค่อยติดกาวข้างใน ติดกาวข้างในเนี่ย
แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นขอบค่อยติดไปติดไป
ติดไปอย่างเงี้ยติดขอบกาวขอบอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย

ละเอียดนะ ละเอียดแต่ว่ามันทำนาน

แล้วเขาได้เข้าฉากไหมกลางคืนฮะ กูไม่รู้

ร้องไห้ไปแล้วนะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่างแต่งหน้าเห็นไหมคะเสื้อลาย
โดนหยุมหัวแล้วนะแจ๊ดโดนหยุมหัวแล้วนะ
คือเขากำลังจะเปลี่ยนฉากแหละก็เลยแกะได้เวลาแกะแล้วพอดี นิดนึงว่าดึงออกมาแล้วผมเขาหลุดออกมาด้วยไหม
ไม่หลุดไม่หลุดยังอยู่ ตรงนั้นอยู่แล้วปอย
เอาปิดท้ายด้วยนางเอกของเรื่องน้องพิ้งพลอยประภาวดีค่ะ
คนนี้อาจจะไม่ได้จี๊จ๊ะทั้งสองคนแรกนะคะเพราะว่าเพิ่งเข้าวงการตลกแบบพี่เขา
แต่ว่าความน่ารักน่าเอ็นดูรับรองว่าดูแล้วก็เสียอาการอยู่เหมือนกัน
ไปดูอาการของเบิ้ลปฐุมราชหน่อยดีกว่าเมื่อเบิ้ลถามพิ้งพลอยว่า
ตัวเองเนี่ยหล่อหุ่นดีขนาดไหนพิ้งพลอยตอบให้พี่ชื่นใจหน่อยจ้า
หน้าตาเราก็จะดูแบบแปลกๆคือว่าเราหล่อปะ หล่อมากหล่อที่สุด
นี่คือขนาดเปลือย ยังแบบ แล้วหุ่นแล้วหุ่นดีไหม หุ่นดีไหม หล่อมากหล่อมาก
ไหนก็พูดถึงเพื่อนของเบิ้ลแล้วก็ต้องมีรายชื่อพี่ชายคนสนิทกันหน่อย

หนังเรื่องนี้นี่พี่ก้องเขาก็เล่นด้วยเหมือนกันเข้ามาในลุคงานหนวดแบบเน้นเหมือนกัน
ซึ่งเบิ้ลนะคะก็ไม่พลาดค่ะจับพี่ก้องมาทำคอนเทนต์อีกแล้ว

ไปสำรวจติ๊กต๊อกของพี่ก้องกันต่อเลย
ไปเจอคลิปคลิปหนึ่งที่บอกได้คำเดียวว่าทั้งขำทั้งสงสารค่ะ
เป็นคลิปที่เจ้าตัวเนี่ยเต้นแบบสุดตัว
แล้วแทนที่จะได้มาลัยนะอุ้ยเอวจะหักคุณผู้ชม

นี่ที่คอนั่นคืออะไรคะ
เต้นจนเอวแทบเคล็ดไม่มีสักแบงค์พันแบงค์เทาอะไร
มีแต่ลำไยล้วนมาเป็นสวนกันเลยทีเดียว